นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเชื่อดไก่ให้ลิงดูนะคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี

ก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดระลอกที่สามเนี่ย
เข้าไปขอผู้ว่าราชการจังหวัดไปขอในอำเภอบางประมะ
บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการจัดงานแต่งคือสิบแปดเมษายน
ปรากฏว่าโควิดระลอกที่สามมันมาต้นเดือนถูกไหมฮะ
ทีนี้ส่วนกลางเขาก็เลยมีคำสั่งมา
แล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีถูกยกระดับให้เป็นพื้นที่สีแดงควบคุมสูงสุด
เพราะฉะนั้น สิบเจ็ด เมษายนผู้ว่าราชการเขาก็เลยออกคำสั่งบอกว่า
คือคำสั่งก็ต้องไปสอดคล้องกับสวบคส่วนกลางถูกไหม
ห้ามรวมตัวกันเกินห้าสิบคนแต่ปรากฏว่ามันมีภาพนี้ขึ้นมาค่ะ
นี่เป็นการจัดงานแต่งเมื่อวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมานะคะ
โอ้โหกลายเป็นประเด็นใหญ่เลยมีการไลฟ์สดด้วยลักษณะแบบนี้
เย้ยกฎหมายหรือเปล่าเย้ยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีหรือเปล่า
เย้ยในอำเภอบางประม้าหรือเปล่าใหญ่มากพี่เบิร์ต
จัดโต๊ะจีนแสงสีเสียงอลังการมากนะคะ
แล้วปรากฏว่าที่สุดแล้วค่ะประหลัดอาวุโสอำเภอบางปลาม้า
คุณอภิชาติกฤษล้ำสะนะก็นำหลักฐานทั้งหมดนี่แหละค่ะที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี่มาแล้ว
เดินทางไปที่โรงพักบางปลาม้านะคะไปดำเนินคดีกับฝ่ายเจ้าบ่าว
ชื่อว่าคุณวิศนุพงศวรรค์ในสามข้อหาด้วยกัน
ฝ่าฝืนคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี

ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนี่
ไม่ติงนังเลยนะ ลงโทษกันจริงนะคะเอาจริงเลยนะคะ
คุณวิศนุเนี่ยก็คือฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขาได้จัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส
ที่ตำบลโคกครามอำเภอบางปลาม้าในวันที่สิบแปดเมษายน
ซึ่งคือคำสั่งมันออกมา สิบเจ็ด แต่ถูกประกาศบังคับใช้จริงๆในวัน สิบแปด
มันเป็นวันเดียวกับที่ทางจังหวัดเนี่ยเขาได้มีการถูกยกระดับให้เป็นพื้นที่สีแดง
สุพรรณบุรีเป็นหนึ่งในสิบแปดจังหวัดที่ถูกยกระดับ
คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดเขาก็เลยมีการออกข้อกำหนดมาใหม่
มาบังคับใช้ก็คือลดกิจกรรมเสี่ยงเช่นการแสดงดนตรีการรวมกลุ่มกัน
ว่าที่ร้อยตรีธีรพลโชคนำชัยในอำเภอบางประมาเขาก็เลยมีการยกเลิกคำอนุญาตเดิม
ที่คุณวิศนุเนี่ยเขามีการยื่นขอว่าจะจัดงานแต่งในวันที่สิบแปดเนี่ย
ก็คือไประงับคำสั่งนั้นไว้ไประงับใบอนุญาตนั้นไว้นะคะ
แล้วให้ยึดตามคำสั่งใหม่ก็คือห้ามจัดงานแต่ปรากฏว่าเจ้าภาพเนี่ยยังคงเดินหน้าจัดงานต่อไป
อันนี้เราก็เข้าใจคนที่เขาเตรียมงานมาแล้ว บางทีทุกอย่างมันจองหมดแล้วจะไปยกเลิกก็บางคนบอกว่าไม่ใช่ยกเลิกได้ง่ายรีบมัดจำนะ ใช่
แล้ววันเดียวเองคำสั่งออกสิบเจ็ดมีผลสิบแปดแล้วสิบแปดมันไปตรงวันที่เขาจะจัดงานแต่งงานด้วยนะคะ
มีการเลี้ยงสุราในงานและมีโต๊ะจีนกว่าร้อยโต๊ะนะคะ

คือถ้าเกิดว่าดูตามภาพเนี่ยซูมชัดยันได้เป็นคลิปมาเลย
ปรากฏว่าไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ
คือปกติคำสั่งใหม่บอกว่าห้ามรวมตัวเกินกว่าห้าสิบคนใช่ไหมคะ

ก็เลยทำให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดคุณณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป
มีการสั่งการให้ดำเนินคดีกับเจ้าภาพงานเลี้ยงอย่างเด็ดขาด
เพราะลักษณะการกระทำเป็นกิจกรรมที่เสี่ยง
ต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
เป็นห่วงถ้าเกิดมีสักคนหนึ่งติดเข้าไปก็ยุ่งกันทั้งงาน
บึ้มเลยอะดาวกระจายเลยนะคะ ก็ต้องกักตัวตรวจโรคกันไป